ครับหมอไก่ครับ ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากัน
ส่องไปเลยด้านหน้าวันนี้มาพร้อมกับอะไรคะ
จะเป็นวัตถุมงคลนะคะจากวัดประดู่ชิมพีนะคะหลวงพ่อโต๊ะ
ท่านโด่งดังมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพระปิดตา

ใช่เลยค่ะช่วงนี้ยิ่งใกล้แล้ว
เออใช่ใช่ใกล้แล้วช่วงนี้เหมาะมากเลย
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าสำหรับวันนี้ไป
แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนอยากจะตรวจสอบดวงชะตาโดยรวมของเราแล้ว
เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับราศีมาก็หลายสัปดาห์แล้วนะคุณผู้ชม
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวันเกิดกันบ้าง
ดูสิว่าคนที่เกิดวันไหนจะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ค่ะ
จะมีสามวันเกิดด้วยกันที่ดวงชะตาโอ้โหดีมากเลยในช่วงนี้นะคะ
คนที่เกิดในวันแรกก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์

ใช่ค่ะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเรียกว่าดวงกระเป๋าเงินรั่ว
ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าการใช้จ่ายของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย
ไม่ใช่แบบว่าใช้จ่ายทีเดียวตุ้มเป็นก้อนใหญ่
เขาจะใช้จ่ายแบบน้ำซึมบ่อทรายเหมือนท่อรั่ว

จ่ายไปเรื่อย ทีละนิดแต่หายไปตอนไหนไม่รู้

ดวงการเงินของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยโอ้ย

ในช่วงนี้ยังต้องแบบมีเปย์อยู่ยังมี เรื่องจ่ายอยู่ ค่ะ
แต่ว่ายังเขาเรียกว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมามาก

แล้วการเงินมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น

มีโอกาสที่จะได้ลาบจากทางใหม่

อาจจะวางแผนในเรื่องของการทำมาหากินอะไรใหม่

มีโอกาสที่จะได้ลาบจากช่องทางใหม่
คือช่วงนี้เนี่ยโควิดมันระบาดใช่ไหม

เปลี่ยนวิธีการขายการนำเสนอ

แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากจะถาม

โชคลาภจะมีไหมบอกได้เลยนะคะมีโอกาส

มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวง

เพราะว่าดวงของเขามีเกณฑ์ที่จะได้ลาบจากทางไกล

แต่ไม่ใช่แบบว่าบ้านอยู่สุราชไปเสี่ยงดวงที่เชียงใหม่

แบบนี้นะคะก็แน่นอนว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์
ช่วงนี้ดวงเรื่องของการเงินกำลังมาแล้วนะคะ

มีอีกใครเกิดวันไหนแล้ว

วันอาทิตย์แล้วข้ามไปวันพุธเลยเหรอ

ดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยโอ้โหดีขึ้นอย่างมากเลย

การเงินเนี่ยพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นอีกครั้งเรียกว่ากลับมาพังงาดเลย เออคือดีมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน พังงาด
เรื่องของโชคลาภก่อน เรื่องของโชคลาภเนี่ยคนเกิดวันพุธอะไม่ค่อยมีนะ เรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเนี่ยนานๆทีถึงจะได้ อ่า ใช่ค่ะก็คือปกติเนี่ยเขาจะได้ลาภจากการทำงานหนัก ใช่ค่ะต้องทำงานหนักต้องลงมือ ทำต้องเหนื่อย ใช่ค่ะก็คือต้อง อืม ค่ะ เหรอ เสี่ยงดวงไม่ขึ้นว่างั้นเถอะคนเกิดวันพุธ เนี่ย ต้องทำงาน เหมือน ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
มีการแก้ปัญหาต้องทำงานก่อนถึงจะได้มาแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าสวรรค์เป็นใจหรือยังไงก็ไม่ทราบ ครับ
ดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ
แต่ว่าจะเป็นโชคลาภแบบพอหอมปากหอมคอ
ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป
เล็กน้อยนะเอาแค่พอหอมปากหอมคอเหมือนกัน
อย่างที่บอกไปเผื่อว่าพลาดไป
แต่ช่วงนี้เรื่องของการเงินดีขึ้นแล้ว
ยังไม่หมดนะคะมีอีกหนึ่งวันก็คือ
ที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ อ่า วันศุกร์เหรอ

ดวงการเงินของคุณเนี่ยเรียกว่าโอ้โหดีแบบมหาเห็งเลย
นะโชคลาภลนทัพเลยก็ว่าได้ ครับ
ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดฝัน

ถ้าช่วงนี้คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยโอ้โหมีโอกาส
ได้ไปไหว้พระทำบุญ อ่าอย่างพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยอุ้ย ค่ะ

เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการไหว้พระ
ลาบจากการอธิษฐานลาบจากการขอพรและลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถ้าช่วงนี้โอ้โหไปไหว้พระทำบุญเนี่ยโอ้โหมีโอกาสมากเลย
เหมาะมากเลยจริงแล้วทุกวันสามารถไปไหว้พระทำบุญได้หมด
ได้หมดโดยเฉพาะวันศุกร์ วันศุกร์นี่แบบว่าขอแบบว่าสนับสนุนเลย
ใครที่เกิดวันศุกร์ถ้ามีโอกาสและมีเวลานะแนะนำว่าลองไปไหว้พระขอพรดู
เพราะเราให้คุณผู้ชมส่งมาเรื่องสถานที่ขอพรกันเยอะมาก
สรุปกันหน่อยแล้วกันนะว่ามีคนที่ดวงดีก็คือวันไหนนะ
วันอาทิตย์ วัน วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันพุธและวันศุกร์ สามวันนี้นะที่ช่วงนี้จะโชคดี
แล้วที่เหลือคะหมอไก่ ที่เหลือก็ต้องทำบุญเสริมดวงกันไป
ค่ะ เสริมดวงกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมนะ
แต่วันนี้แน่นอนว่ามีหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีแดะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านะคะวันนี้ผู้โชคดีได้แก่คุณ
คุณนัทธรินีมณีวันนะคะเกิดวันอาทิตย์ที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามค่ะ
ถามมาเรื่องของอันดับแรกเลยโชคลาภ
แล้วก็จะถามว่าจะเริ่มงานใหม่ได้อย่างราบรื่นไหมมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์ใหญ่ไหม
อย่างเช่นพวกรถอะไรอย่างนี้ค่ะรวมไปถึงเรื่องของความรัก
เพราะว่าตอนนี้โสดค่ะ โอ้โหถามมาหลายอย่าง
คุ้มคุ้มวันนี้คุ้มแน่นอน คุ้มอะเรื่องแรกเลยค่ะโชคลาภค่ะ
เรื่องของโชคลาภนะคะบอกเลยว่ายังไม่มีนะ คะยังไม่มีช่วงนี้นะคะ ว่า
ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งแบบไปลงทุนอะไรที่มันหนักลงทุนอะไรก้อนใหญ่
ถ้าสมมุติว่าแบบมันคันไม้คันมือจริงนะไม่ต้องหายาแก้คันมาทา
เราก็ลงทุนสักนิดนึง ใช่ให้มันพอหอมปากหอมคอ เล็ก
อย่าไปแบบว่าหวังเป็นเศรษฐีข้ามคืนเนี่ยอาจจะยังไม่มาโชคใหญ่ยังไม่มา
โชคลาภยังไม่มีนะช่วงนี้ ต่อไปแล้วจะเริ่มงานใหม่ได้อย่างราบรื่นไหมมันต้องพึ่งจระบีไหม ใช่เลย
ถึงจะได้ลาบลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด นะในเรื่องของงานใหม่เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยถือว่าดีนะคะ
ถือว่าดีแต่ว่านานไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคน
เรื่องของคนอาจจะมีปัญหาจุกจิกการทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
หรือว่าอาจจะมีปัญหาขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์นิดนึง
ประโยชน์อะไรแบบนี้ ใช่ใช่ค่ะจริงดวงของเขาเนี่ยแบบว่าสองปีนะ
ช่วงยี่สิบเก้ากับตอนสามสิบเนี่ยดวงเขาอาจจะไม่ค่อยดีดวงเขาอาจจะเป็นช่วงที่นิ่งมาก
แต่ตอนสามสิบเอ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนชีวิตปลดล็อก ได้รับการปลดล็อกคือดวงเขาจะดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงนั้นอยากจะได้อะไรโอ้โหก็มันก็ดีไปหมดได้ไปหมดเลยนะคะ
อย่างเรื่องของทรัพย์สินที่เขาถามมาว่าเขาจะมีบ้านมีเกมมีบ้าน
อยากได้รถนะเห็นบอกว่าทรัพย์ใหญ่เช่นรถจะมีไหม
ถ้าตอนนี้ยังไม่มีแต่ตอนสามสิบเอ็ดดวงดีได้ทุกอย่าง
อดใจรอแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
แล้วเรื่องที่มันใหญ่มากกว่านั้นนะคะความรักนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสุดเลย ข่าวดีมากๆเลยนะเพราะว่า เฮ้ย ยังไง
เรื่องอื่นเขาไม่ดีนะงานก็ไม่ค่อยดี เงินก็อาจจะนิ่งๆนะคะแต่ว่า เออ
ในเรื่องของความรักเนี่ยดวงเขามีโอกาสที่จะพบรัก

ขึ้นได้แต่ว่าบอกเลยว่าช่วงนี้ดวงความรักมาแน่แล้วภาพรวมของคุณณัฐรินีเนี่ยคะเป็นยังไงคะหมอไก่
ภาพรวมเลยก็คือดวงชะตาเนี่ยเขาแบบดูนิ่งนิ่งไปนิดนึง

ในช่วงนั้นจะทำอะไรคือเหมือนกับว่าเวลาที่เราดวงดีทำอะไรมันก็ดี
แต่ถ้าช่วงที่เราดวงไม่ดีเนี่ยเวลาจะทำอะไรเราต้องแบบว่าพยายามมากกว่าปกติ
ใช่ในช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยต้องแบบลงมือลงแรงใช้เวลาสักนิดนึง

เห็นบอกว่าอายุครบเท่าไหร่นะจะปังเลยนะ

โอ้โหนี่อยากจะรีบแก่แล้วนะ
คุณพานี่นี่ฟังอยู่อยากจะอยากจะรีบอยากจะรีบสามเอ็ดแล้ว
นี้ไปเลยใช่ไหมคะข้ามไปเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าแน่นอนวันนี้คุณนัทธรินีเป็นผู้โชคดีนะคะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าดวงตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยแบบราบรื่นมากเท่าไหร่
อาจจะต้องอดทนแต่ว่าหมอไก่มีเคล็ดลับยังไงไหม
ในการที่จะให้คุณนัทธรินีเขาแบบว่า
รู้สึกแบบมีความสุขกับชีวิตขึ้นมาได้ในช่วงนี้ อ่านะคะ
เคล็ดลับอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกคนเลยนะคะ
รวมถึงคนที่ตอนนี้อาจจะกำลังเจอปัญหา
มีอุปสรรคนะคะอุปสรรคในเรื่องการงานการเงินการดำเนินชีวิต ค่ะ
และการทำบุญถวายผ้าไตจีวรเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญที่ใหญ่มากนะคะ
เป็นเรื่องของการแก้ดวงที่มันเป็นสุดยอดแห่งการทำบุญแล้ว

ก็ขอให้ไปทำบุญในวันเกิดของตัวเอง

อาจจะแบบมีปัญหาหนักใจในเรื่องของการงาน

ก็ขอให้คุณไปทำบุญถวายผ้าไตจีวรในวันจันทร์

นะเพราะว่าก่อนเที่ยงเราถือว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ก็เหมือนกับดวงชะตาของเราที่กำลังขึ้นนั่นเอง

ไม่ใช่แค่คุณนัทธารินีนะที่ทำได้
แต่ว่าหมอไก่บอกว่าสามารถทำได้ทุกคนเลย
ถ้ารู้สึกว่าชีวิตของเราช่วงนี้มันมีปัญหา
หรือว่าอยากจะทำให้ชีวิตเราเป็นสิริมงคล

แต่ว่าแหมก็ต้องยินดีกับคุณนัทธรินีนะ
วันนี้แน่นอนว่าเรื่องอื่นอาจจะไม่ดี
แต่เรื่องความรักดีและคุณเป็นผู้โชคดี

หมอไก่แนะนำอีกครั้งหนึ่งค่ะด้านหน้า
ด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมีสองอย่างนะ
ก็คือจะเป็นพระปิดตานะคะ
พระปิดตามหาลาบอุทวานทั้งเก้า

ไม่ไม่ใช่นะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลูกอม ไม่ใช่นะ
ลูกอมอะไรเป็นอย่างนี้คะหมอไก่ทานได้ไหมคะ?
ลูกอมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้อมจริง
ริง อ่าใช่ค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้อม เหรอคะ

ใช่ค่ะก็คือเน้นในเรื่องของโชคลาภ
มวลสารเนี่ยก็คือก็คือเป็นมวลสารเดียวกับที่สร้างพระเครื่อง

เรียกว่าเป็น by product อะ เออ

ก็คือเหมือนกับมวลสารเหลือเขาก็เลยเอามาสร้างเป็นลูกอม

พุทธคุณเนี่ยก็คือจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของพวกแค้วคาดปลอดภัย

เวลามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

ได้รับไปแล้ววิธีการในการบูชายังไง
ก็คือให้เราอยู่ในห้องที่สงบ

รัฐนาคิดถึงหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีอืม
แล้วก็อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ

มีการเงินโดยเฉพาะเลยบอกแต่มีโอกาสได้

ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชม

วันเดือนปีเกิดเรื่องต่างที่คุณผู้ชมอยากจะตรวจสอบดวงชะตาค่ะ
หมอไก่พรุ่งนี้เราเราเจอกันนะไม่ไม่ลืมนัดนะ พรุ่งนี้มีอะไรมาฝากบอกคุณผู้ชมหน่อยไม่ลืมค่ะ
จะมาเช็คดวงสามราศีที่เสี่ยงดวงแล้วรวย

ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณหมอไก่ครับ